คุณผู้ชมมาต่อที่เรื่องของพ่อค้าแม่ค้า

เอาเสือไปปูไปนั่งรอไปยืนรอ

คือเอาเก้าอี้มาผูกเอาป้ายมาวาง

คิวต่อไปเชิญลงชื่อค่ะ
ไม่มีคนนะเนี่ยมีเป็นป้ายอยู่อย่างนี้ครับ
คือเดี๋ยวนะมีการลงชื่อเห็นชื่อแล้วแหละแล้ว

แล้วมันเลยเก้าอี้พอหมดเก้าอี้

ข้างหลังหรือเปล่าข้างหลังหรือเปล่าเออ
เป็นภาพที่ถูกแชร์ออกมาในเพจดัง

ณตู้ธนาคารกรุงไทยแห่งหนึ่งในจันทบุรี

มันก็แปลกดีเหมือนกันนะพ่อค้าแม่ค้าคิดได้ยังไงฮะ
เป็นพ่อค้าแม่ค้าลอตเตอรี่จังหวัดจันทบุรี
กลัวจะกดซื้อสลากไม่ทันเลยไปจองคิวกันแบบนี้แหละครับ
เจ้าตัวอาจจะไปยืนรอคิวไม่ไหวมันเมื่อยนะมันนาน
ก็เลยผูกเก้าอี้พับเขียนข้อความเอาไว้จองคิวเอาไว้
ใครมาเห็นก็ลงชื่อคิวต่อไป
หงวนคิวหนึ่งเจ๊ตุ้มคิวสองในชื่อเมื่อกี้นะ
มีชื่อก็ด้วยก็ลงชื่อต่อไปเอามิ้นคิวสามก็ว่าไปแบบนี้
ดังแอบแซวด้วยว่าไม่ใช่ตู้นี้ตู้เดียวนะคุณผู้ชม

ซึ่งมันมีหลายแบบที่พ่อค้าแม่ค้าเขางัดวิธีกันไป
คนก็ไปดูแล้วก็แสดงความคิดเห็นกันมากมายว่าเป็นเรื่องตลก
หรือไม่ตลกล่ะเป็นของคนขายลอตเตอรี่
เพราะว่าชีวิตจริงเขาเป็นแบบนี้กันจริง
ต้องทำทุกอย่างเพื่อให้ได้คิวแรกมันเป็นปากท้องไง

ว่าบางทีถ้าสมมุติว่ามารออย่างเดียวเนี่ย

คือเขาไม่ได้มีพอเหลือพอใช้ที่จะสามารถนอนรอเฉยเพื่อที่จะเอาคิวได้
คือเรื่องนี้มันก็ต้องสะท้อนกลับไปยังกองสลาก
คือหลายคนเขาก็มีการคอมเมนต์แสดงความคิดเห็นแหละว่าทำแบบนั้นดีไหมแบบนี้ดีกว่าไหม
คือลงชื่อลงทะเบียนไปเลยแล้วไม่ต้องมารอต่อคิวได้ไหม

นะฮะเขาบอกว่าถ้าเกิดไม่ทำแบบนี้มันซื้อไม่ทัน

บางคนบอกว่านี่เชื่อไหมบางตู้เนี่ยมันมีมาเฟียยืนคุมตู้ด้วยนะ
ฝากคนในพื้นที่ฝากกองสลากฝากตำรวจไปดูหน่อย
อันไหนมีมาเฟียก็ไปจัดการซะให้เรียบร้อยนะฮะ